คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ราชกิจจานุเบกษามีการประกาศเอาไว้แล้วนะครับว่า
ห้ามชุมนุมกันหรือว่ามั่วสุมกันนะฮะเพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แต่ว่าเมื่อวานนี้กลุ่มวีโว่เขามีการนัดรวมตัวกันเขาดาวน์แล้วก็มีการขายกุ้งด้วย
ตอนแรกไปสนามหลวงก็ถูกเจ้าหน้าที่เอาลวดหนามไปล้อมไม่ให้เข้าไปใช้พื้นที่
แล้วก็ย้ายไปแยกคอกวัวแต่ก็มีการนำกำลังเข้าไปเอาพื้นที่คืน
จนเกือบเกิดการปะทะกันด้วยไปดูภาพเหตุการณ์ครับ
ก็พวกหนูก็แค่มาซื้อกุ้งประชาชนส่วนใหญ่ก็แค่มาซื้อกุ้ง
แล้วอยู่ดีเขาก็กระชากเหล็กกลับกระชากเหล็กกลับนะคะ
คือทุกคนที่เป็นผ้าพันคอสีชมพูกองร้อยผ้าพันคอสีชมพูเขากระชากเหล็กกลับค่ะ
แล้วในขณะนั้นคือพวกหนูเพื่อนหนูโดนดึงเข้าไปแล้ว
แล้วเขากดให้เพื่อนหนูนั่งลงแล้วคราวนี้หนูอะก็โดนกระชากกลับไป
หนูบอกว่าปล่อยแล้วเขาก็บอกว่ามึงมามึงมามึงมา
นี่แหละฮะเป็นความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่บริเวณแยกคอกวัวนะฮะ
นักข่าวก็ได้ไปสัมภาษณ์จังหวะนี้พอดี
กิจกรรมขายกุ้งเขาดาวน์ปีใหม่กันหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไปอยู่กันที่สนามหลวง
แล้วก็มีตำรวจมีเทศกิจเข้าไปกระชับพื้นที่สั่งห้ามชุมนุมเพราะว่าฝ่าฝืนพรกควบคุมโรค
เนื่องจากว่าทางด้านของสวบคก็ให้อำนาจทางด้านจังหวัดทุกจังหวัดเต็มที่
แล้วก็ราชกิจจานุเบกษาก็มีประกาศบังคับใช้ไปแล้วว่าห้ามมีการชุมนุมกัน
สุมกันแบบนี้เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิดสิบเก้าอันนี้มันก็เข้าข่ายนะครับ
แต่ว่ากลุ่มราศดรเมื่อวานครับคุณผู้ชมก็ถึงแม้จะโดนไล่จากสนามหลวงมานะฮะ
ก็ย้ายมาที่แยกคอกวัวครับนะฮะโดยมีเจ้าหน้าที่ตามมาคอยควบคุมดูแลนะฮะ
เพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นลงมา ออกจากพื้นที่นะฮะให้ประชาชนสัญจรผ่านไปมาได้
เพราะว่าบางส่วนก็ลงไปบนถนนแล้วนะฮะแล้วก็ให้คนเนี่ยสามารถขับรถผ่านได้พร้อมประกาศให้ทุกคนที่มาเนี่ยกลับบ้าน
เพราะว่าถือว่าฝ่าฝืนพรกรควบคุมโรคในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้านะฮะ
พบในขณะนี้ นะมาเปิดท้ายขายให้ประชาชนกิโลกรัม สามร้อยห้าสิบเก้า บาทสำหรับกุ้งสดส่วนกุ้งเผาก็ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะเป็นกุ้งที่กลุ่มกาดเนี่ยเหมามาจาก ครับ
บ่อเลี้ยงในจังหวัดนครปฐม แล้วบอกว่าต้องการจะช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งที่มีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
เปิดขายได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชม นะฮะแป๊บเดียวฮะนี่มาแล้วตำรวจ ค่ะ
นาเนี่ยนะฮะปิดล้อมพื้นที่ขอคืนพื้นที่เลยนะโดยมีช่วงจังหวะหนึ่งครับเกิดการ
ประจันหน้ากันระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มกาดครับ
ก่อนที่จะมีการกระชับพื้นที่เรื่อย
กาดเองก็ต้องวิ่งหนีเพื่อไม่ให้ถูกจับกลุ่ม
แล้วก็มีชาวบ้านบางส่วนก็ไปดูเหตุการณ์ด้วย
สุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่ยึดรถกระบาดที่มาจำหน่ายกุ้ง

แล้วก็นำไปไว้ที่สนธนสงครามนะเพื่อเปรียบเทียบปรับพร้อมกับควบคุมกาดบางส่วนไปหนึ่งในนั้นก็นายปิยรัตน์กับพวกนะถูกคุม
ไปที่กองบังคับการตำรวจตะเวนชายแดน ภาคหนึ่งนะพร้อมกับแจ้งความดำเนินคดีในข้อหา
มั่วสุมชุมนุมทำกิจกรรมที่เกิดความแออัดเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ตามคำสั่งของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในสถานการณ์ฉุกเฉิน
มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจริงคุณผู้ชมภาพที่เห็นเนี่ย

ช่วงที่กำลังจะเคาน์ดาวน์เข้าสู่ปีใหม่ก่อนเที่ยงคืนห้านาที
ตรงจุดตรงนี้มันก็มีเหตุการณ์ระเบิดขึ้นเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยมาปลาไป๊บอมมาที่รถของรถที่จอดอยู่บริเวณกองสลาก
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ก่อนจะเข้าสู่ปีใหม่แค่ห้านาทีเท่านั้นเองค่ะ
จุดตรงนี้เลยแล้วทำให้มีคนบาดเจ็บนะคะ
สี่ราย สองในสี่เนี่ยเป็นเด็กด้วย โอ้โหครับ
โดยเสียงระเบิดเนี่ยมันดังกึกกล้องเลยค่ะแล้วมีกลุ่มควันเนี่ยฟุ้งกระจาย
ตรงรถกระบะคันนี้กระบะสีน้ำเงินเชฟโลเล็ตเนี่ย
จอดอยู่ที่ลานจอดรถริมถนนราชดำเนินกลาง
หรือว่าบริเวณกองสลากเก่านั่นเองนะคะกลุ่มนี้แหละ
ที่กาดวีโว่เขามาจัดกิจกรรมไงขายกุ้งจากเกษตรกรที่นครปฐม
แล้วก็มีเวทีปลาสงปลาใสมีกิจกรรมมีดนตรงดนตรีเนี่ย
ทีนี้มีคนได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดเนี่ยสี่รายนะคะ
เป็นตำรวจสืบสวนสอนอสำราญราชแล้วก็ผู้หญิงที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
พร้อมกับเด็กชายเจ็ดขวบกับ เด็กวัยสิบห้าปี
ทั้งหมดก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงค่ะซึ่ง
กระบะสีน้ำเงินคันนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะก็มีร่องรอยโดนสะเก็ดระเบิด
บริเวณฝั่งซ้ายของรถก็มีรอยบุบด้วยได้รับความเสียหาย
แล้วตรงฝาครอบดุมล้อหน้าด้านซ้ายเนี่ยมันก็หลุดออกมาจากแรงระเบิด
ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องปิดล้อมพื้นที่ล่ะค่ะกันไม่ให้ใครที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนะ
ชาการตำรวจนครบาลอย่างพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราก็เดินทางมาดูจุดที่เกิดเหตุ
บอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ต้องไปไล่ตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดเลยนะ
แต่ก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเหตุจูงใจมันมาจากสาเหตุอะไร
จะเป็นกลุ่มมือที่สามที่มาสร้างสถานการณ์หรือเปล่า

ส่วนเจ้าของรถคันนี้เนี่ยเขาบอกแบบนี้
ตอนนั้น มาถึงก็มาแวะรอซื้อกุ้ง
กำลังจะเดินไปนั่งฟังดนตรี ได้ยินเสียงดัง
ตอนได้ยินเสียงดังวิ่งมาดูอ้าวรถฉันได้รับความเสียหายนะคะ
ซึ่งเจ้าของรถเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เคยมีเรื่องบาดหมาง
เรื่องส่วนตัวทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
น่าจะเป็นลูกหลงแหละจากพวกที่เข้ามาป่วนการจัดกิจกรรมมากกว่า

ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกกำทรอุ่ยเจริญ
รองผู้บังคับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเจ้าระเบิดเนี่ยมันเป็นระเบิดชนิดแรงดันต่ำหรือว่าไปร์ทบอม
คนร้ายใช้ดินระเบิดแรงดันต่ำแล้วก็ใส่เศษตะปูเอาไปในท่อ
แล้วก็โยนใส่รถที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนพ่อค้าที่อยู่แถวนั้นพ่อค้าร้านน้ำแล้วก็กาดผู้ชุมนุม
ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ให้ข้อมูล
นี่เขาให้ข้อมูลบอกว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มามากันสองคน
แล้วก็คว่างระเบิดมาที่รถกระบะสีน้ำเงินคันนี้
แล้วหลังจากนั้นมันก็บึ้มมันก็ระเบิดขึ้นเลย
พอไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ยก็คาดว่านะ
น่าจะเป็นคนคนร้ายน่าจะเป็นบุคคลที่ทำทีมาขอซื้อกุ้ง
เมื่อช่วงเย็นก่อนจะเกิดเหตุระเบิด
แต่อันนี้คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาให้ข้อมูล
เขาบอกว่าเขาคุ้นหน้าเหมือนกับพอจำได้คลับคล้ายคลับคลาวว่าเอ๊ะ
จะเป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะหรือเปล่า

ยังไม่แน่ใจนะยังไม่ ได้ฟันธงนะคุณผู้ชมอืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรอตรวจสอบรายละเอียดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
นี่แหละครับการรวมตัวกันบางทีมันก็มีเรื่องของการสร้างสถานการณ์ขึ้นมานะฮะ
ป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยอะไรด้วยก็ทางที่ดีก็อย่าเพิ่งไปรวมตัวกัน